พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบเก้า
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยัง รักเธอ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
แก้ม ร้อง
ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ร้องดีร้องเพราะร้องถูกต้องนะครับ

รักเธอทุกพศนะครับจากคุณตู่มันทนานั่นเอง
น้องแก้มก็ได้โชว์ศักยภาพ
ทางด้านการร้องเพลงให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ในนี้ได้รู้จักกับเธอแล้ว
วันนี้เธอมาแล้ว
เอาละตอนนี้มาถึงเพลงที่สองกันเลยนะครับ
มาฟังอินโทรเพลงที่สองกันก่อนก่อนที่จะ ว่ากันต่อไปนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ
ต้องไปทางสายเพลงทางนู้นเป็นไงครับคุณเป๊กกี้เพลงนี้

ไม่รู้เลยแก้มเพลงนี้เพลงของใคร รู้ไหมคะ
ของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ

เพลงนี้เราเคยเอาไปใช้ประกวดที่ไหนไหมคะ
ไม่เคยประกวดค่ะมีแต่ร้องที่วง

ไม่นานค่ะเพราะว่าถ้าเวลาซ้อมก็จะใช้เพลงพวกนี้ซ้อมกันตลอดเลย
งั้นก็เป็นอีกเพลงหนึ่งเลยไหมที่เรามีความมั่นใจสูง

ความมั่นใจสูงได้นะครับแต่ตอนนี้ มีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นนะครับ
ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะหยุดไม่สู้ต่อก็รับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้าน
แต่ถ้าอยากจะสู้ เพื่อที่จะคว้าสองหมื่นและก้าวไปสู่หนึ่งแสนบาทหนึ่งหมื่น
ถ้าเกิดร้องผิด เงินที่มีอยู่หนึ่งหมื่นนะครับคุณแม่เหลือครึ่งหนึ่ง

แต่ตัวช่วยยังมีอยู่เต็มเลยนะครับเต็มแม็กซ์เลยสามตัวยังไม่ได้ใช้
ตอนนี้ตัดสินใจก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
แก้มจะสู้หรือจะหยุดครับ

มุ่งมั่นและมั่นคง มาก

ตอนนี้มาถึงตัวช่วยกันบ้าง
แก้มจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ค่ะ

ครับเพื่อกล่องเสียงนะครับ
ขอให้ร้องให้เพราะแต่ที่สำคัญร้องให้ถูกเนื้อทั้งหมดนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาถึงเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
แน่นๆนะคะ
งามชูดอกออกบานสวัย
ดอกยอดอ่อนไหว เลี้ยวใบขยับขยม
เขียดน้อยครางอ่อนเห็นมันไล่กอดกันกลม
ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงผักขมสองคุ้ม
วัวควายลูกอ่อนถูกต้นถูกตา
ย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม
แววกลองยามคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม
ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกลองไฟไล่ยุง
แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่ง
เพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากท้ายทุ่ง
ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง
ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง
ลมร้อยชอยแก้มแบบแก้มรังแก
แกล้งกันแท้ รังแกไม่หยุดไม่นิ่ง
อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริง
ลมเอ่ยคำนี้เหงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม

ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเคยนะครับ

ถ้าร้องได้เหมือนเพลงที่หนึ่งอีกก็จะถือว่า

บ้า

แม่ร้องเพลงค่ะแต่ว่า
ไม่ได้ประกวดอย่างนี้แบบร้องได้ค่ะ

เขาทำงานอยู่โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทอง

แล้วณตอนนี้คะยังทำอยู่ยัง

ก็คือไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรในการทำงานก็ยังทำอยู่
แล้วคุณแม่ไปพบรักกันที่ไหนคะเนี่ย?

คุณแม่นี่อยู่กันมากี่ปี ยี่สิบกว่าปี

เนี่ยคิดดูดิขนาดไม่มีกล่องเสียงยังตลกอย่างนี้เลย

เป็นไงแก้มมีพ่อแม่สนุกสนานอย่างนี้เรามีความสุขไหม
แก้มเงียบมากนะลูก สุขค่ะ นะ
เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าน้องแก้มจะไปต่อได้ไหม
จนถึงเพลงที่หก หนึ่งแสนบาทหรือเปล่า

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องแก้มร้องไปแล้วนะครับ
น้องแก้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
แก้มร้อง
ได้ครับ